วันนี้มาดูหน้าหนึ่งสิบพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยนะครับ
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมเกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงของเมื่อวานนี้
ก็มีรายงานข่าวออกมาเนี่ยนะคะแล้วเราก็เกาะติดกันมาตลอดเลย
เมื่อวานเรารายงานว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมด สิบเอ็ด คน
แต่ปรากฏว่าช่วงเย็นมีรายงานเพิ่มเติมมาด้วย
ว่ามีคนติดอยู่ภายใต้ซากอีกหนึ่งคน
ท้ายที่สุดแล้วพยายามที่จะกู้ชีวิตออกมา

เพราะว่าญาติมาร้องต่อเจ้าหน้าที่บอกว่าเย็นแล้วนะครับ

แล้วก็ไม่เห็นว่ามีรายชื่ออยู่ในผู้บาดเจ็บเลย

ปรากฏไปพบศพจริงด้วยนะครับ

ซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พยายามที่จะช่วยเหลือคนงาน

แล้วก็พังถล่มมาทับคนงาน
ตอนที่คนงานกำลังใช้เหล็กไอบีมขนาดใหญ่สอดใต้ฐาน
แล้วก็ใช้แม่แรงไฮโดลิกสอดใต้เหล็ก
แล้วมันก็ซุดตัวลงมาในดินประมาณเมตรกับอีกสามสิบเซน
ให้สูงขึ้นจากเดิมอยากให้สูงประมาณหกสิบเซนติเมตร

ส่วนคนงานที่ได้รับบาดเจ็บเนี่ยทั้งหมด สิบเอ็ด คนสามารถช่วยเหลือได้ทันที
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องค่อยลื้อเอาพวกเศษอิดเศษปูนออก
คือต้องให้ออกซิเจนเข้าไปก่อนนะฮะแล้วก็ประถมพยาบาลเบื้องต้น
ก่อนที่จะขนเศษอิดเศษปูนออก
แล้วก็ใช้เครื่องตัดทางเปิดทางดึงร่างของคนงานทั้งสองคนออกมา
ท่ามกลางไทยมุงนับร้อยคนเลยนะครับ

แล้วก็ที่สำคัญนะครับเจ้าหน้าที่ต้องทำงานด้วยความระมัดระวัง
ค่ะพอเห็นเป็นแบบนี้แล้วการที่จะเข้าช่วยเหลือ

เพราะว่าใช้เครื่องมือหนักไม่ได้เลย
ทีนี้พอหลังจากสามารถช่วยมาได้แล้ว
ก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสิริราช
จากการที่สอบถามแม่ค้าที่ขายก๋วยจั๊บ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าคนงานเห็นเป็นเศษอิฐเศษปูน
คือเขาบอกว่าเสียนยักษ์หักลงมาเลยนะฮะ
ก่อนที่ปีกครุฑหักลงมาตาม
คือชาวบ้านบางคนก็บอกว่าโอ้โหอาจจะเป็นอาถรรพ์หรือเปล่านะครับ
ปกติจะทำพิธีทางพรามแบบยิ่งใหญ่
แต่ว่ารอบนี้ก็มีการบวงสวงเหมือนกัน
แต่คืออาจจะไม่ได้ทำพิธีพรามอย่างเต็มรูปแบบ

ชาวบ้านบางรายก็ไปเชื่อมโยงกันนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ค้าที่เขาเห็นเหตุการณ์หน่อยค่ะ ปูนปิวมาก่อน ยอดอะยอด ยอดที่หักลงมาก่อน แล้วก็ปีกคุดนี่คือปลิวปลิวลงมาแล้ว
ตึ้งปุ๊บตัวคุดก็คือพร้อมกันเลยสี่มุมล่วงลงมา
แล้วทีนี้ก็มีคนร้องร้องแบบว่าขอความช่วยเหลือ
เราก็เลยวิ่งไปดูแต่พอตึ้งปุ๊บหนูก็วิ่งแล้วไม่ต้องร้อง
เขาตกใจอะดังมากสะเทือน พื้นสะเทือนอะ
ทุกบ้านออกมาหมด เยอะอยู่ เพราะว่าสิบหก
มันมีสิบหกคนนะที่ว่าใส่ชุดสีแดงอะแต่บางคนก็คือ
คือไม่ได้อยู่ตรงที่จุดจุดยกอะแต่จุดที่ยกน่าจะมีเป็นสิบอยู่
นี่แหละครับที่ชาวบ้านเขาเห็นก็คือมีคนงานในสิบหกคน
ซึ่งคนงานที่เข้าไปทำงานเมื่อวานนี้มี สิบหก คนจริงนะครับ
คือนางหยาดวนาประเสริฐสม
ก็เปิดเผยบอกว่ารับช่วงดีดตัว
หอระคังมาจากบริษัทปรียกิจจำกัด
ที่ได้รับสัมปทานจากกรมศิลปากรนะครับ
แล้วก็บอกว่าตอนเช้ามีคนงานมาทำงานทั้งหมด สิบหก คน
ก่อนเกิดเหตุขณะกำลังใช้แม่แรงดีดเหล็กไอบีม
สูงขึ้นจากพื้นหกสิบเซนติเมตรตามเป้าหมาย
พอได้ระดับก็กำลังเชื่อมเหล็กไอบีมให้อยู่ในระดับอยู่
ปรากฏว่ามีเหล็กคานเหลื่อมกัน
ทำให้ตัวหอระคังเคลื่อนตัวและเสียสมดุล

พังลงมาทับคนงานจนได้รับบาดเจ็บทั้ง สิบเอ็ด คน
แล้วเมื่อวานช่วงเย็นปรากฏว่ามีญาติของคนงานรายหนึ่ง
มาแจ้งให้กับหัวหน้าคุมงานเนี่ย
บอกว่าญาติของเขายังไม่กลับบ้านเลย
คือมาแจ้งตอนหกโมงเย็นนะคะเป็นญาติของนายสุริยันทองสายอายุ สี่สิบหก ปี
คือเขาบอกว่าคนงานคนนี้มาทำงานเหมือนกัน
แล้วก็มาญาติก็เลยต้องมาแจ้งบริเวณที่เกิดเหตุ

สุริยาเป็นหนึ่งในสิบหกคนงานที่มาทำงาน
แล้วก็ไม่ได้อยู่ในรายชื่อผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ สิบเอ็ด คนด้วย

เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องกลับไปตรวจค้นใต้ซากประหลักหักพัง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ค้นหา
ตอนแรกไปเจอเป็นเหมือนรองเท้าบูธก่อน
แล้วก็คิดว่านี่รองเท้าบูธ
ไม่คิดหรอกว่าจะมีคนสวมรองเท้าบูธอยู่

ค่อยเอาหินที่มันทับอยู่ออกมา
เครื่องจักรใช้เครื่องจักรหนักไม่ได้เลย
พอเอาหินออกมาปั๊บจากรองเท้าบูธเจอขา

แล้วท้ายที่สุดเจอร่างของนายสุริยันทองสาย
อายุสี่สิบหกปีจริงค่ะเป็นช่างเชื่อมนะคะ

ก็นำศพออกมาส่งยังนิติเวศสิริราช

ครับคือตอนที่เจ้าหน้าที่เอาทั้งสิบเอ็ดคนช่วยเหลือออกมาได้แล้ว
คิดว่าหมดแล้วนะคิดว่าหมดแล้วนะฮะไม่คาดคิดว่าจะมีคนงานที่ถูกทับอยู่ภายใต้

แล้วก็การช่วยเหลือช่วงค่ำก็เป็นไปด้วยความยากลำบากนะคะ
ส่วนอาการของคนงานที่ได้รับบาดเจ็บทั้ง สิบเอ็ด คน
สอบถามจากทางโรงพยาบาลสิริราช

ก็มีคนงานที่อาการสาหัสสามคน
คนแรกเป็นผู้ชายอายุหกสิบเอ็ดปีกระดูกเชิงกรานหัก
คนที่สองชายอายุห้าสิบแปดปีกระดูกขาซ้ายหัก

แล้วก็อีกคนนึงอายุสี่สิบห้าปี
แขนขวาระดับใต้ศอกเกือบขาดนะคะ
แล้วก็คนงานที่เหลืออีกแปดคนก็ได้รับบาดเจ็บแต่ก็ไม่มากค่ะ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานเจ้าหน้าที่หลายฝ่ายเข้าไปตรวจสอบพื้นที่ตรงนี้
โดยเฉพาะทางด้านของสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

ก็ได้เปิดเผยออกมาว่าจากการตรวจสอบ
เบื้องต้นทราบว่าเจดีทั้งองค์ยังไม่ได้ถล่มลงมานะครับ
เพียงแต่ยุบตัวเท่านั้นเองนะครับ
ซึ่งทางด้านของรองสมาคมวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย

ก็คือรองศาสตราจารย์สิริวัชชัยชนะ

บอกว่าข้อสันนิษฐานที่เจดีองค์นี้

เนื่องจากเนื้อดินที่รองรับตัวเจดีคงมีความอ่อนตัว
ทำให้รอยต่อของโครงสร้างภายในเคลื่อนตัวตามไปด้วย
ดีดังกล่าวเป็นโครงสร้างแบบโบราณไม่เหมือนสมัยใหม่
จึงไม่มีโครงเหล็กยึดอยู่ภายใน
ฉะนั้นระหว่างการซ่อมแซมโครงสร้างภายนอกตามหลักวิศวกรรม
จะต้องเสริมโครงสร้างเฝือกให้ผิวนอกของเจดี

จึงจะค่อยยกฐานเจดีตามเดิมนะครับ
แล้วก็มีรายงานว่าเจดีทรงหอระคังดังกล่าว

เพราะว่ามีรูปปั้นยักษ์รอบทั้งสี่ทิศ
แต่เดิมเป็นหอระคังที่มีอายุนานหลายร้อยปีนะครับ

ช่วงนี้อยู่ระหว่างการตกแต่งพื้นผิวภายนอกใหม่
แล้วก็ยกระดับความสูงไม่ต่ำกว่า หนึ่ง เมตร สามสิบ เซนติเมตรจากเดิม
เริ่มซ่อมแซมมาตั้งแต่เดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วนะครับ
แล้วก็ในการซ่อมแซมโบราณสถานต่าง
ก็ทำพิธีบวงสวงตามประเพณีแบบพราม

มีการแค่นำพวงมาลัยมาไหว้เท่านั้นเองนะครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับประวัติความเป็นมา
ของวัดพระยาธรรมวรวิหารแห่งนี้นะครับ
ซึ่งมีประวัติความเป็นมาที่ค่อนข้างจะยาวนาน
เป็นวัดเก่าแก่ที่ไม่ปรากฏหลักฐานว่าสร้างมาตั้งแต่สมัยใด

สร้างมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยา
ชื่อว่าชื่อเดิมนะว่าวัดนาค
ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยรัชกาลที่สอง
โปรดกล้าวให้เจ้าพระยารัฐนาธิเบศ
แล้วก็สถาปนาเป็นพระอารามหลวง
เปลี่ยนชื่อจากวัดนาคเป็นวัดพระยาธรรมวรวิหาร
แล้วก็เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี
เป็นศิลปะสมัยรัชกาลที่๓
นี่คือการบูรณะครั้งแรกนะสมัยราชการที่สาม

ทรงมีพระราชศรัทธาปฏิสังขรเพิ่มเติม
กับทางวัดอีกครั้งจนถาวรมั่นคง

พระครูสุนทรากษวิจิตรบูรณปฏิสังขรณ์ครั้งใหญ่อีกครั้งนะครับ
หลังจากนั้นบูรณะสิ่งปลูกสร้างที่ชำรุดเรื่อยมา
ปัจจุบันวัดพระยาธรรมตั้งอยู่ที่ย่านอรุณอมริน
แล้วก็อยู่เขตบางกอกน้อยกรุงเทพมหานคร
เท่ากับสมัยก่อนก็มีการบุรณปฏิสังขรไปสองครั้งแล้ว
เมื่อวานนี้ทางด้านของอธิบดีกรมศิลปากร

ใช่ค่ะก็บอกว่าเจดีหอระคังหรือว่าเจดียักษ
เนี่ยบูรณะมาสองครั้ง ทางวัดก็แจ้งไปว่าทรุดโทรมเพราะว่ามันจมลงไปในดินประมาณเมตรครึ่งอะค่ะกรมศิลปากรก็เลยมีการอนุมัติการบูรณะ แต่ระหว่างที่ปรับดีดเนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นจากแรง ครับ
กระแทกแล้วก็เป็นเหตุให้ถล่มลงมา ล่าสุดที่มีการอนุมัติการการ
รณะนะก็คือปี ห้าห้า ถือว่าเป็นครั้งที่ สาม แล้วนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยนะคะทาง
ศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยก็จะมีการขอความร่วมมือ
จากทางภาควิชาวิศวกรรมโยธามหาวิทยาลัยเทคโนโลยี

ให้เอาเทคโนโลยีที่เป็นเครื่องสแกนสามมิติ
เอามาตรวจสอบเลยว่าหลังจากนี้มันจะล้มลงมาอีกไหม
แล้วก็จะให้ทางกรมศิลปากรดำเนินการบูรณะต่อไปด้วยนะคะ
ส่วนเก้าโมงวันนี้จะให้ทางวิศวกร
มาดูในส่วนของโครงสร้าง
จะวางแผนเรื่องของการบูรณะ
และสำหรับผู้เสียชีวิตทางกรมอันนี้จะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้
ก็มีการพูดคุยกับบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้าง
ผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของการเยียวยา
ก็ขอแสดงความเสียใจนะคะกับผู้เสียชีวิต